ปลา อ้าวพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมจะไปดูที่ที่เขาเขานิยมไปจังหวัดอุดรธานี
พูดถึงจังหวัดนี้จะไปที่ไหนล่ะ ไปค่ะไปไหว้หลวงปู่ศรีสุโธกันนะคะ คำชโนธ
นี่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาคนเลื่อมใสสัทธาเข้ามากันเยอะเลยนะคะ
เป็นงานบวงสวงพ่อปู่ศรีสุโธหน้าเกาะคำชโนธที่บ้านนนเมืองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดึงบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
พิธีนี้เขาก็จะต้องมีการรำถวายพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมาด้วย
แล้วก็ยังมีเครื่องสักการะบูชามากันแบบคับข้างเลยนะคะ
บรรดาผู้ที่มีความเชื่อถือเริ่มสายศรัทธาพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาก็มาร่วมพิธีกันไม่ขาดสายล่ะค่ะ
และหลังจากที่ทำพิธีร่ายรำประกอบพิธีกันเสร็จสมบูรณ์แล้วเขาก็จะมีอีกหนึ่งขั้นตอนคือการหยดเทียนลงในอ่างน้ำมนต์นี้แหละค่ะ อ๋ออันนี้นี่ไฮไลท์สำคัญเลยนะ เขา

ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความเชื่อของพวกเรานั่นแหละ
แต่ละคนต่างคนก็ต่างเชื่อกันไปวิเคราะห์กันไป
ท้ายที่สุดแล้วก็หวังที่จะให้เป็นคนที่โชคดีกันไป
แต่ก็อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมเราไม่ได้มานำเสนอด้วยกันแบบว่าใบ้หวยหรืออะไรนะ
บางคนบอกว่าเฮ้ยขอให้ใบ้หวยหน่อยใบ้หวยหน่อย
ถ้าใบ้ถูกไม่อยู่แล้วตรงนี้
ไม่ถูกหรอก คือนำเรื่องราวความเชื่อของแต่ละที่เนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง เปิดสำนักแล้ว
ว่าเขาเชื่อกันยังไงชาวบ้านเขาเห็นอะไรยังไงบ้าง
ที่สำคัญถ้าเกิดคุณจะซื้อคุณจะอะไรเนี่ยก็ซื้อลอตเตอรี่
สนับสนุนกันนิดหนึ่งบอกกันตรงนี้
หลายคนเขาก็ชอบเพลงพี่ตูนไง ยังไง

อยากเป็นคนที่ถูกหวย

โดนคุณชนะจัดการหมดเลยอะ